คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่ปราจีนบุรีกันบ้างนะฮะ
เกิดเหตุระทึกกระบะเนี่ยโอ้โหคันหนึ่งขับมา
ไล่ตีสองสามีภรรยาที่ขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
จนได้รับบาดเจ็บเลยครับตัวสามีเนี่ยถูกตีตรงหน้าผากแตกแล้วนะคุณ
เลือดอาบหน้าร้องโอดโอยบอกว่าพี่ไม่ต้องรักษาผมหรอก
ผมจะรอภรรยาผมเพราะเขาเป็นห่วงภรรยา
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ฮะ
แม้เลือดจะอาบหน้าแต่บอกไม่ต้องห่วงผม

ครับ ให้พยาบาลรักษา พี่ไม่ต้องทำผมเองอยู่เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตัวเขาก็เจ็บนะ

สามีก็คือนายประทีบจวงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีมี
บาดแผลบริเวณหน้าผากเหนือคิ้วซ้าย
ก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัฐ
ส่วนนางสาวพัชรินอายุสามสิบสองปี
ภรรยาก็มีบาดแผลบริเวณศีรษะเหมือนกัน

ตามลำตัวเขียวช้ำแผลถลอกตามร่างกายนะครับ
ตอนแรกส่งโรงพยาบาลเดียวกันกับสามี

ก็ต้องย้ายส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะครับ
นี่จึงเป็นที่มาที่สามีร้องโอดโอย
จะรอภรรยาจะอยู่เจอภรรยานะครับ
เพราะภรรยาถูกย้ายส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลใช่ไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสพระเบาะไผ่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ไปสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลโดยเฉพาะฝ่ายชาย
ก็คือนายประทีบเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมากับภรรยา
จากคลองรังเพื่อจะเดินทางกลับบ้านพักในตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตนะครับ
ก็ขี่ไปตามปกติแล้วฮะตามถนนสายสามศูนย์สี่
เมื่อขี่มาถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงคลองรังปรากฏในคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมฮะวงจรปิดนะฮะเห็นรถกระบะสีดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
อยู่อยู่ขับไล่ตามมาทำร้ายเขาเลยขี่รถจักรยานยนต์หนีเข้าไปในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธินะฮะรถกระบะคันใดกล่าวไล่ล่าเลย
กระชั้นชิดติดตามจนทันนะครับคนอยู่ท้ายกระบะคุณ
ใช้อาวุธคือไม่ทราบชนิดแหละน่าจะเป็นของแข็งอะไรสักอย่างเนี่ย
ตีเข้าที่บริเวณศีรษะของภรรยาเขาอย่างแรงเพราะว่าซ้อนท้ายอยู่ใช่ไหม
จนทำให้รถจักรยานยนต์ล้มส่วนตัวเขาเองเนี่ยยังพอมีสติ
แผลที่เขาได้เนี่ยแผลเพราะว่าหัวกระแทกพื้น
ก็ยังหันไปมองภรรยาเพราะว่าภรรยาโอ้โหเมื่อกี้ถูกตีหัวมาแล้ว
ด้านหลังเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นร่างกายเป็นแผลถลอกปอกเปลือก
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ล้มนะฮะด้วยความตกใจและกลัว
เขาก็รีบคว้ารถจักรยานยนต์ขี่เข้าไปในหมู่บ้าน
เพื่อตามคนมาช่วยเหลือภรรยาเขาแม้ว่าเลือดจะอาบหน้าเขาก็ตามนะครับ
ยังโชคดีนะที่มีชาวบ้านแจ้งกู้ภัยให้มานำตัวภรรยา
แล้วก็ตัวเขาส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เรามีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหมกับที่ว่าคนที่ว่าไล่ตี
ไม่รู้จักครับเป็นรถอะไรรถพลิกอัพครับสีอะไรสีดำครับ.
เขามากันกี่คนครับไม่รู้ แล้วเขาไปถึงเขาตีเราตั้งแต่จุดไหน
ประมาณไหน นึกออกไหมลองลองนึกดู ประมาณไหน
ผมไปจอดติดไฟแดงพอผมจอดแล้ว แฟนผมไม่ให้จอดหรอก
เขาใช้อาวุธอะไร?
ผมไม่รู้ผมขี่อย่างเดียว ไม่ที่ตอนที่เขาตีเอ่อ
เรายืนยันว่าแฟนเราถูกตีใช่ไหม แฟนผมนั่งหลังผมไม่หรอก
ส่วนเจ้าของร้านค้าที่ผู้บาดเจ็บเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยภรรยาเขาหน่อยนะครับ
ก็เห็นภรรยาของนายประทีพนอนหายใจรวยรินแล้วนะครับ
ก็รีบแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
แต่ทีนี้พอมาจุดเกิดเหตุก็ไม่เจอแล้ว
รถกระบะตามที่ฝ่ายนายประทีพเขาเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะได้ยินเสียงตะโกนโหกเวกโวยวายเลย
เห็นรถจักรยานยนต์ขี่หนีแต่ก็ไม่ทันฮะ
เพราะรถกระบะที่ตามหลังมา ขับตาม
แต่ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรถกระบะหรือรถอะไรนะ
เห็นแค่ไวเห็นแค่แว๊บเท่านั้นเองนะครับ
ล่าสุดวันนี้นายประทีปผู้บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะภรรยาของเขาคือนางสาวพัชรินอาการสาหัส
และมีรายงานออกมานะว่าหลังจากเลือดข้างในสมอง
ตอนนี้สมองตายอาการน่าเป็นห่วงนะครับ
แต่ทีนี้ตัวนายประทีพและภรรยาไปมีเรื่องกับใครมาก่อน
ถูกรถกระบะคันดำที่เห็นในกล้องวงจรปิด
ฟาดไล่ตีไล่ล่าแบบนั้นนะครับ
ตำรวจจะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมกับนายประทีพ
แล้วก็พยายามที่จะจับตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ